สุดจะทนค่ะไม่ไหวแล้วจริง
ถนนเส้นนี้ชาวบ้านบอกเดือดร้อนมาห้าสิบปี
แม้ถ้ามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้
ก็ทำกับข้าวกินกันไปเลยละกันค่ะ

หอมบึกหอมบึก พริกเสร็จแล้ว ใครด่าชอบ สวัสดีมาไหมที่นี่ เออมึงยกชาม ทำดิบ โอ้ ควรเลยจาน โอ้ เป็นไงล่ะ ไหนแตะแตะไปเลยไง โอ้ โอ้ยป้าชิมด้วยอะ

แล้วแม่ตั้งใจจะผัดแกงผัดกับข้าวนี่
ให้เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลถนนเส้นนี้กินเหรอ

แต่ผู้คนเหล่านี้ที่คุณเห็น

ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นการแสดงออกแบบประชดประชัน
มานั่งทำกับข้าวทำอาหารกันที่กลางถนน
ซึ่งถนนตรงนี้เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านเต็งทองโคกตะแบกค่ะ

น้ำมันเจิ่งนองเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนั้น
ฝนตกทีก็จะกลายเป็นสภาพดินโครน
พอน้ำมันเจิ่งหลุมบ่อขนาดนี้ระยะทางเกือบห้าร้อยเมตร
ชาวบ้านบอกคุณรู้ไหมว่าเขาทนกันอยู่แบบนี้
ไม่มีใครเข้ามาช่วยดูแลซ่อมแซมถนนที่ชำรุดกว่า ห้าสิบ ปี
บอกว่าทำแบบนี้เพราะอยากจะประชด
แล้วโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนตอนนี้ไงถูกไหมล่ะ
เขายิ่งเดือดร้อนหนักแล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ที่สำคัญอย่าคิดว่ามันเป็นถนนที่อยู่ในซอกในซอยในตอกในชุมชนหมู่บ้าน
ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อไปที่ถนนเส้นหลักได้อีกหลากหลายเส้นทาง
และไปได้หลายหมู่บ้านหลายเขตพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอนางรอง
ยิ่งช่วงเทศกาลคนจะมาใช้เส้นทางนี้กันเป็นหลักเลย
แต่กลายเป็นมีสภาพแบบนี้ไม่มีใครมาเหลียวแลฟังเสียงชาวบ้านค่ะ ช่วยพัฒนาและปรับปรุงถนนเส้นทางนี้บ้าง ก็อยากได้ถนนก็เขานี่แหละพอเดินไปไหนมาไหนเด็กหน่อยเด็กไปโรงโรงโรงเรียนเนาะเขาก็จะได้โอ้ยไปได้มาได้เออผู้นำแถวนี้เขาดีได้เนาะอะไรงี้ไม่ใช่กินแต่ภาษีหมูฉันละหมูฉันจะกี่เหลืออะไรจักอย่างเดินไปก็ต้องตะลุกเดินไปก็มีแต่ขี้โคลน ทีนี้อยาก
ให้ หน่วยงาน มา จุดเนี้ยมาซ่อมให้ เผื่อเวลามี
เมืองได้ จ้ะ นานแล้วจ้ะเป็นยี่สิบ นานหรือยังที่เขาไม่ซ่อม
ปีถึงฝากจ้าฝากอยาก อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงาน
ให้เขามาช่วยดูแลในจุดนี้ อุ้ยฟังเสียงชาวบ้านแล้วเราสะดุ้งเฮือกเหมือนกันนะ อยู่ที่บุรีรัมย์ อำเภอ ถนนอันนี้อยู่จังหวัดไหนนะฮะ บุรีรัมย์เป็น
ลิมพระเกียรติ โอ้พรรคไหนไม่รู้ ในพื้นที่ ของพรรคไหนนะ ฝากฝากดูแลหน่อยแล้วกันเนาะ คืออบตอบตที่เขาดูแลรับผิดชอบโดยตรงก็ต้อง
เอางบประมาณลงไปทำให้เขาหน่อยละกัน ช่วยกันหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่าเขาเดือดร้อนจริงโดยเฉพาะอย่างที่เมื่อกี้บอกแหละ

ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตามความคืบหน้าสืบทราบมาให้บอกว่า
เส้นนี้อยู่ในความรับผิดชอบของอบตอีสานเขต

มีโครงการจะก่อสร้างถนนคอนกรีตอยู่แล้ว

แล้วมีเรื่องของงบประมาณด้วย
ก็ต้องมีการจัดหาผู้รับจ้าง
ก็คาดว่าน่าจะดำเนินการ
ก่อสร้างได้เร็วนี้หวังว่าเป็นข่าวแล้วน่าจะเร็วมากขึ้นอีกนะคะ
ก็คงต้องรอคอรมอชุดใหม่หรือเปล่า
เพราะมันต้องเซ็นเรื่องงบประมาณไปให้อบตใช่ไหม